นอกเหนือจากการพัฒนาความร่วมมือและก็ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับชาติเจ้าบ้านแล้วนะครับ
หน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่งก็คือการดูแลแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยในประเทศนั้นๆ
เช่นบริการกงศูนย์สัญจรที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์
ได้จัดขึ้นเป็นประจำนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคนไทย
ที่อยู่ในสิงคโปร์เพื่อให้สามารถที่จะดำเนินการทางการทูต
เป็นไปเพื่อประชาชนได้อย่างแท้จริง

ป้ายร้านค้าภาษาไทยและสินค้าอุปโภคบริโภค
ที่ถูกส่งตรงมาจากประเทศไทย
กลายเป็นชุมชนขนาดย่อมของคนไทย
ปัจจุบันอาศัยอยู่ในสิงคโปร์ราว สามหมื่นห้าพัน คน
โดยเฉพาะในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดของแรงงานไทยส่วนใหญ่ในสิงคโปร์
ที่นี่จะคลาคร่ำไปด้วยคนไทยจำนวนมาก
มาซื้อของกินของใช้ที่คุ้นเคย
ไปจนถึงนัดพบปะพูดคุยกันเพื่อคลายความคิดถึงบ้านเกิด แต่นอกจากการพักผ่อนในวันหยุดแล้ว ในบางสัปดาห์คนไทยในสิงคโปร์ยังสามารถทำธุระอื่นๆ ได้จากบริการกงสุลสัญจร
ซึ่งเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำสิงคโปร์
จัดการอำนวยความสะดวกให้กับคนไทย
เพื่อให้สามารถทำบัตรประชาชน
รวมทั้งงานนิติกรอื่นที่ตามปกติ
ต้องเดินทางไปติดต่อยังสถานที่ราชการ

แรงงานไทยที่เข้ามาทำงานในสิงคโปร์

วันนี้เขามาทำบัตรประชาชนใหม่

ตั้งแต่การตรวจข้อมูลตามประวัติในทะเบียนราษฎร์
สแกนนิ้วไปจนถึงการถ่ายรูป
โดยในเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที

ทำให้ชีวิตของเขาสะดวกขึ้นมาก

คุณชัยรัฐศิริวัฒน์อัครราชทูต

กิจกรรมกงศูนย์สัญจรไม่ได้ดูแล

ให้กับคนไทยในสิงคโปร์

เราก็จะมี คุณหมอ

ว่าว่าความดันสูงความดันต่ำ

รวมถึงปัญหาเรื่องสุขภาพจิตด้วย

ก็เป็นหน้าที่หลักของสถานเอกอัครราชทูต
ซึ่งในกรณีฉุกเฉิน สถานทูตไทยในประเทศต่างๆ ก็จะมีสายด่วนรับเรื่อง เช่นเดียวกับใน
คโปร์ที่ส่วนใหญ่จะประสบปัญหาในช่วงตรวจคนเข้าเมือง

ที่เข้ามาแบบถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย

เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้บอกว่า

หมายถึงว่าเราก็คิดว่าโอเคถ้าเป็นเรา
ถ้าเป็นเรามีญาติหรือมีเพื่อน

หรือว่ากับเพื่อนเราหรือว่ากับคนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอคิดถึงตรงนั้น
มันก็ทำให้เรา มีความรู้สึกว่า
การบริการกงสุลสัญจรตลอดจนความช่วยเหลือและการดูแลคนไทยในต่างแดน
ถือเป็นภารกิจของกระทรวงการต่างประเทศ
ที่ต้องการให้การทูตดำเนินไปเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน